จี๊ดแต่ไม่รู้ใครจะปรี๊ดแตกหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าฉายารัฐบาลมาแล้วนะคะ
เพราะว่าสื่อประจำธรรมเนียบรัฐบาล

ในการตั้งฉายาของรัฐบาลในทุกปี

บอกว่าก็ไม่ได้มีอคติ

แต่รัฐบาลทำอย่างไรก็สะท้อนไปแบบนั้น

ฉายาแรกก่อนสำหรับฉายารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เพราะว่ายื้อแย่งกันเองทั้งในส่วนของอำนาจและตำแหน่ง

แต่ต้องยื้อพลเอกประยุทธ์ให้อยู่ต่อ

มันก็เลยเป็นยื้อยุดหรือว่ายื้อพลเอกประยุทธ์
ส่วนฉายาของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ฉายาว่าชำรุดยุดโทรม
ปกติเราจะได้ยินชำรุดซุดโทรม

แต่ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า
กระตุ้นเศรษฐกิจบริหารราชการแผ่นดิน
แม้แต่เรื่องการเมืองถูกโจมตีรอบด้าน
พลเอกประยุทธ์จะยังคงอยู่ในตำแหน่งได้

เสื่อมสภาพไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจนะฮะ
ฉายารองนายกพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ตกที่นั่งเป็นรองที่แท้ทรู

เป็นรองทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเมือง
เฉพาะปัญหาภายในภักดิ์พลังประชารัฐ
เกิดความแตกแยกอย่างหนักนะฮะ

แล้วก็เรื่องของคุณธรรมนัฐกับพลเอกประยุทธ์นะครับ
คนที่สี่คุณอนุทินชาญวิรากูล
ได้รับฉายาวัคซีน
ก็ไปคล้องกับเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้า
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและรมวพาณิชย์
ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนายกบางโพ
ก็คือก่อนหน้านั้นพร้อมที่จะดำรงตำแหน่งนายกใช่ไหม

ส่วนคุณสุพัฒนภงพันธ์มีชาวรองนายกและรมวพลังงาน
ฉายามหาเฉื่อยโฟดีแก้ปัญหาอะไร

คนที่เจ็ดคุณสุชาติชมกลิ่นรมวแรงงาน
ฉายาสุชาติชมเก่งยกยอปอปั้นเก่ง
เขาบอกว่าแหม่ขึ้นพูดทีไรก็ชื่นชมนายก

ส่วนวาถะแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วาถะสั้นง่าย
นะจ๊ะคำพูดติดปากของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่ว่าจะวิกฤตหรือว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม

แล้วนี่เมื่อเช้านะไปเจอคุณอนุทินนักข่าวก็เลยไปถามไง

ก็ไปถามว่าเออท่านคะฉายาวัคซีนเนี่ยท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ

เพราะว่าก็บอกว่าไม่ว่าจะวัคซีนหรือว่าวัคซีน
อย่างน้อยคือขอบคุณนะที่ให้ผมเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับการประชาสัมพันธ์
ให้คนไปเร่งฉีดวัคซีนแล้วก็เลยโปรโมทเลย
เข็มสามใครยังไม่ได้ฉีดรีบไปฉีดซะ
ครับ นะฮะคนนี้ไม่โมโหแต่ว่าไม่รู้คนนู้นจะโมโหหรือเปล่า นะคะ

หาว่าสื่อชอบไปตั้งฉายาให้นะฮะ